ท่านผู้ชมครับมาดูอีกเรื่องหนึ่งครับอันนี้ก็เป็นปัญหาที่เจอบ่อยในช่วงนี้นะคือ ผู้เช่าห้องพอเช่าเสร็จทิ้งห้องไปแล้วเนี่ยโอ้โหเละเทะเลย ส่วนมากก็ห้องเช่าหอพักแต่ทีนี้คอนโดมิเนียมราคาเป็นสิบล้านที่พัทยา อืม ค่ะ แล้วเห็นวิวทะเลเป็นคอนโดมิเนียมหรู ค่ะ ดูสภาพที่คนเช่าเขา ทิ้งห้องไปนะครับ
คุณผู้ชมครับว่าเป็นยังไงนะฮะ มันถึงไม่มีขยะ มันอยู่ในห้องนี่เอง

ลงข่าวเลย เออ เหมือนกันเปี้ยเลย ว่าแล้วดูที่ระเบียงน่ะขยะเต็มเลย

นอนเต็มเลยขยะ

นอน

เปิดปิดกระจกไว้ไม่ได้เลยอะ
ถ้ามาเคลียร์นี่ได้หลายวันอยู่นะ

โอ้โหเห็นแบบนี้ต้องถามว่าเขาทิ้งห้องไปนานหรือยังคะ
ทำไมมันโหเละเทะได้ขนาดนี้

เจ้าของห้องตอนที่มาถ่ายคลิปนี้นะคุณมาสอนพูดเลยบอก
เหมือนเลยเหมือนเด๊ะเหมือนในข่าวที่เขาออกกันเลย

ทิ้งห้องแล้วปล่อยห้องแบบเลอะเทอะเละเทะ

นี่คอนโดสิบล้านห้องเบอร์เลอร์เลยนะ
ใหญ่มากค่ะแล้วก็อย่างที่มองไปนอกหน้าต่างคือมีระเบียงเห็นวิวทะเลด้วยนะ
นี่ครับเป็นสภาพคอนโดหรูมูลค่าสิบล้านนะครับ
เขาปล่อยให้เช่าครับอยู่ย่านพัทยาแล้วผู้เช่าย้ายหนีออกไป
มาเปิดเจอก็ทิ้งสภาพแบบนี้ไว้ให้เจ้าของห้องนะฮะ
ไว้ให้ดูต่างหน้าในห้องเละเทะสกปรกเต็มไปด้วยขยะกระจัดกระจายทั่วบริเวณห้องนะครับ
เจ้าของห้องเปิดประตูเข้าไปนี่โอ้โหพังงะเลยฮะ
คอนโดสิบล้านของฉันกลายเป็นกองขยะ
คลิปนี้ก็ถูกแชร์ไปในโลกออนไลน์นะครับ
บอกว่านี่เป็นคอนโดมิเนียมหรูที่พัทยาสุดเละเทะ
พร้อมกับระบุข้อความว่าเปิดประตูห้องเข้าไปถึงกับพังงะ

ถ้าเห็นคนนี้อย่าให้เช่าห้อง
อย่าให้เช่าเด็ดขาดทำคอนโดราคาสิบกว่าล้าน
สไตล์โมเดิร์นอย่างสวยสภาพสกปรกมาก

กลัวว่าคนที่เช่าเนี่ย

ใช่ค่ะเพราะเจ้าของห้องห้องนี้เขาบอกว่า
คนเช่าที่ย้ายออกไปเขากำลังหาห้องใหม่อยู่

แสดงว่าไม่ได้จ่ายเงินห้องนี้

คือถ้าไม่ได้ทำขนาดนี้แล้วตอนที่อยู่เขาอยู่กันอย่างนี้
ใช่คือมันไม่ได้สามารถสกปรกได้ภายในวันเดียวนะคุณภาคภูมิ
มันต้องค่อยสกปรกแปลว่า
ก็อยู่แบบสกปรกแบบนี้มามาสักพักหนึ่ง
ถ้าไม่ใช่ว่าแบบแกล้งทิ้งทวนนะนะ
ก็แสดงว่าอยู่กันแบบสภาพแบบนี้เลย
เพราะกว่าจะเละแบบนี้ได้มันใช้เวลา

เพราะเอิญผมคนสะอาดผมเลยไม่ค่อยทราบ

คือต้องสะสมความเละจริงกว่ามันจะได้อย่างนี้

ไม่ไว้ใจไปกวนใจคน